สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
เอาชนะอัลมาริกจากอุสเบกิสถานไปแบบท่วมท้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ
ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ที่บางกอกอารีนาชลบุรีบลูเวฟครับ
พบกับอัลมาริกทีมจากอุซเบกิสถานนะครับเริ่มเกมมาไม่ถึงนาที
ครับอัลมาริกขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับอย่างรวดเร็วจากชาริปอฟนะครับ
แต่ว่าเล่นไปเล่นมาคุณผู้ชมครับ อัลมาริกนั้นถูกไล่ออกไปหนึ่งคนนาทีที่
ทำให้อัลมาริกนั้นต้องเล่น สี่ คนภายในเวลา สอง นาที
นาทีที่สิบสองจากเจษฎาชูเดชตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วมา
จากนั้นยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแล้วครับเป็นทางด้าน
หนีห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งในครึ่งแรกนะครับ
จากนั้นในครึ่งเวลาหลังครับชมบุรียังเล่นได้เหนือกว่า
และได้ประตูปิดท้ายจากซาป้านะครับในจังหวะสวนกลับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับในรอบแปดทีมสุดท้าย
ส่วนนาฟอัลวาซาสของอีรักนะครับชนะอัลซาสของกาต้าไป สอง ประตูต่อ
และคู่ไฮไลท์สำคัญครับของรอบนี้ทาติซัสดายาอีของอิรานะครับ
เจอกับนาโกย่าโอเชียนของญี่ปุ่นครับ
คู่นี้ต้องสู้กันถึงดีกานะครับเพราะว่าเสมอกันในเวลาหนึ่งต่อหนึ่ง
และในช่วงต่อเวลาพิเศษก็เสมอกัน สอง ประตูต่อ
ต้องดีการดวนจุดโทษกันแล้วก็เป็นทางด้าน นาโกย่าครับ
ที่ยิงได้แม่นกว่าเข้าหมดสามคนนะครับส่วนทางซีซัส
ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้พลาดคนสุดท้ายก็ตกรอบไป
นะครับการประกบคู่ในรอบรองชนะเลิศนะครับแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สิบหกนาฬิกา
ทั้งสองคู่นะครับเน้นย้ำว่าไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดครับ